โอ้โหหาดบางแสนน้ำใสเหมือนดั่งเมาดีฟที่เขาร่ำลือกันเลย
ไม่เสียเที่ยวที่มาบางแสนในเวลานี้จริงเลยค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
หาดบางแสนน้ำใสไหลเย็นแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ
แต่ขณะเดียวกันหลายพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยอากาศหนาวมาเยือนแล้วนะคะ
โดยเฉพาะตอนบนอย่างเช่นภาคเหนือภาคอีสานรวมถึงภาคกลางเองค่ะ
จะเห็นจากโมเดลนี้นะคะว่าไม่มีเมฆปกคลุมพื้นที่ที่ปลอดโปร่งไม่มีสีฟ้าทึบแบบนี้แสดงว่าไม่ค่อยมีฝนตกลงมา
แต่ขณะเดียวกันค่ะทางภาคใต้นะคะจะมีฝนตกอยู่อย่างต่อเนื่องตกหนักบางพื้นที่แล้วก็จะตกปรอย
ส่งผลทำให้คลื่นทั้งสองฝั่งทั้งอ่าวไทยและอันดามันยังคงมีคลื่นสูงอยู่
แต่จับตาที่โซเดลนะคะที่ตอนนี้เนี่ยขึ้นฝั่งไปที่เวียดนามแล้วนะคะก็ทำให้ในระยะนี้ค่ะ
ประเทศไทยโดยเฉพาะแถบภาคอีสานนะคะอาจจะได้รับผลกระทบเล็กน้อยจากอิทธิพลของพายุลูกนี้ที่ตอนนี้อ่อนกำลังลงแล้วนะคะ
แต่สิ่งที่ต้องจับตามองค่ะคุณผู้ชมก็คือพายุลูกใหม่ส่วนตอนนี้นะคะสิ่งที่อยากจะให้คำนึงถึงก็คือเรื่องของสภาพอากาศเพื่อการเกษตรภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางมีฝนเล็กน้อยค่ะ
อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ต้องดูแลสุขภาพทั้งเกษตรกรและสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนให้ดีค่ะ
ส่วนจุดที่มีน้ำท่วมนั้นต้องเร่งฟื้นฟูกันด้วยสำหรับภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าสลับกับฝนระวังโรคจากเชื้อราคลื่นสูง
ใครจะเดินเรือก็ทำด้วยความระมัดระวังขณะที่ภาคใต้นั้นนะคะ
มีฝนตลอดช่วงต้องเร่งฟื้นฟูพื้นที่หลังจากน้ำท่วมนะคะ
แล้วก็ระวังเรื่องโรคพืชจากเชื้อราคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
เดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะส่วนใครค่ะ
ที่จะต้องติดตามสภาพอากาศนะคะเพื่อการเดินทางการท่องเที่ยวนั้นติดตามให้ดี
เพราะว่าหลังจากช่วงนี้ปลายเดือนตุลาคมเข้าสู่เดือนพฤศจิกายน
จับตามองพายุอีกหนึ่งลูกที่อาจจะมีอิทธิพลต่อประเทศไทยกันด้วยค่ะ
แต่ถ้าใครมาเที่ยวที่บางแสนแบบนี้อย่าลืมขี่เจสสกีกันด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เล่นได้ในช่วงนี้นะคะ
ดูเหมือนว่าเจ็ตสกีจะมาแล้วค่ะดิฉันขอไปดูก่อนนะคะสวัสดีค่ะ แหลมแท่นกุ้งหอยก็มากมีไปด้วยกันกับพี่คนดีอย่าใจร้อนขี่มอไซค์ไปด้วยกันสองคนรับรอง